คุณผู้ชมลองดูภาพนี้ค่ะชาวประมงคือทีมข่าวใช้คำว่าเป็นชาวประมงดวงแข็ง
เพราะว่าออกเรือไปหาปลาเจอคลื่นแรงคลื่นซัดเรือล่ม
แต่โอ้โหยังรอดชีวิตได้เพราะว่าไปเกาะอยู่กับตู้เย็น
ตู้เย็นที่เอาไว้ใส่ปลาเวลาหาได้ค่ะ
แล้วก็เกาะอยู่แบบนั้นตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะช่วยได้ค่ะ
นี่ก็ต้องลอยไปแบบนี้จนกว่าเพื่อนจะมาช่วยนะคะเป็นเพื่อนชาวประมงด้วยกัน
นายสมศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่า ยี่สิบสาม ตุลาคมนายอานัทมาสโอสถอายุ
เป็นชาวกระบี่นี่แหละนำเรือหางยาวออกหาปลาที่เกาะเหลาหัง
ใกล้เกาะห้องที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่
คลื่นซัดเรือล่ม รอดด้วยการที่ว่าเกาะตู้เย็นค่ะ
แล้วตู้เย็นเก่าแล้วนะตู้เย็นมันอยู่ในเรือ
เป็นตู้เย็นที่ใช้ใส่ปลาเวลาหาปลาได้ค่ะ
เกาะลอยอยู่หกเจ็ดชั่วโมงจนเรือประมงของชาวบ้านผ่านมาเจอ
แล้วก็ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
อานัทชาวประมงดวงแข็งท่านนี้ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นำเรือไปวางเบ็ดนะคะเป็นเบ็ดราวที่บริเวณเกาะเหลาหัง
ไปคนเดียวอากาศมันก็คลื่นใหญ่ก็ซัดมานานทีอะไรแบบนี้
ก็เลยไม่ได้กังวลเลยไม่ได้พาใครไปด้วย
คิดว่าเอออากาศมันก็โอเคนะคลื่นมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ปรากฏว่าอยู่ดีคลื่นใหญ่ซัดมาเลย
เรือเสียการทรงตัวน้ำเข้าเต็มเรือ
เรือก็ค่อยจมค่อยจม
รอบตัวมีแค่ตู้เย็นเก่าที่เอาไว้ใส่ปลา
ตั้งสติไปเกาะตู้เย็นแล้วก็นอนในตู้เย็น
ลอยอยู่กลางทะเลจนเรือประมงมาช่วยค่ะ
รู้สึกว่าประมาณสักเจ็ดโมงว่าๆครับเกือบเกือบแปดโมงครับแล้วก็มีเรือ เรือน้องเขามาจากขาลีนนะครับชื่อน้องอีนะครับขอบคุณมากเลยครับน้องอีครับอยู่ตาลีนนะครับ เกน้องก็ได้ไปจับใส่มึกแต่ก็ได้เห็นว่าตู้เย็นน้อยนี้มันลอยอยู่ครับแต่ผมเกกน้องก็ยังไม่รู้ที่ว่าว่าผมอยู่ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็เขาวิ่งข้ามมาเขาถามผมว่ามาจากไหนผมบอกว่าผมมาตกปลาครับ ครับผม
เรือเรือจมอยู่ในข้างนอก

แล้วก็ทางหน่วยงานในพื้นที่ทางฝ่ายปกครองเขาก็ช่วยเหลือกันไปก่อนในเบื้องต้นมีคนใจบุญก็ร่วมแบบให้เงินนะคะเผื่อจะได้เรือลำใหม่ออกหา